คุณได้เวลาขุดแล้วคุณ

เดี๋ยวฉันโอ๊ยตายนะคะจิตใจหวั่นไหว
งานนี้ปั้นจันนะคะบอกว่าก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะ

ยังรับค่ะว่าหากมีงานถ่ายแบบแนวโชว์ซิกแพคอีก
ก็พร้อมรับนะแต่ว่าคงไม่ใช่แนวเดิมนะคะ
มันเป็นสิ่งที่แก้ไขไม่ได้เราก็ได้แต่ทำงานต่อไป
อยากจะเอามาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันหนีไม่ได้ครับนะฮะ
ก็ยอมรับเพราะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว
แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่มันจะหนักหนาอะไร
เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางของเรา
ถึงทริปท้าลมหนาวนะคะที่ไปที่ญี่ปุ่นเลยไปกับทำไปทำงานค่ะ
ก็เลยถือโอกาสไปเที่ยวด้วยเลยละกันเป็นเวลาห้าวันเลยนะ

นัดเจอกับเจนัดกินข้าวเจพาไปเลี้ยงข้าวครับ
แล้วก็บอกเจว่าแบบโอ้โห
มาอยู่ที่นี่แบบสุดยอดก็คุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์

เออชัดเจนเรื่องนี้เราไม่คุยกันนะคะเออนะคะ